เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันโหดเยี่ยมอมหิตเหลือเกิน
เพราะถูกญาติกีดกัน นะหนึ่งในนั้นคือพี่สาวของอดีตแฟน ค่ะ อื
ไปรับลูกของ พี่สาวของอดีตแฟนจากโรงเรียน พาขึ้นจักรยานยนต์ไปนะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเอาน้องเนี่ยไปทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วก็โยนทิ้งไว้ในแอ่งน้ำอ้างว่าต้องการให้อีกฝั่งนึงเนี่ย

นี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงจังหวะที่คนก่อเหตุเนี่ย

เพื่อที่จะมารับเด็กนะฮะ
ก่อนที่จะพาเด็กไปขี่จักรยานยนต์ไป
เดี๋ยวดูนะฮะนี่ตอนที่ขี่ออกไปนะครับ

เป็นเด็กเพิ่งห้าขวบนะครับทุกผู้ชมครับ
เด็กชายวัยห้าขวบเท่านั้นเองนะฮะ
ก็คงจะนี่ มีญาติผู้ใหญ่คนที่รู้จักมารับก็ไป
สุดท้ายเนี่ยเอาเด็กไปรัดคอจนเสียชีวิต

ส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือ
วินาทีที่ครูไปกอดคุณย่าสมมุติชื่อน้องเอก็แล้วกันนะ
เด็กชายวัยห้าขวบที่เสียชีวิต
หลังจากทราบข่าวกันเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ

คนที่ก่อเหตุก็คือในจายกองคำอายุสามสิบปี
ขี่จักรยานยนต์มารับน้องเอที่โรงเรียน
ในตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วทีนี้เนี่ยพอเด็กหายไปไง
ผู้ปกครองเขาจะมารับกลับบ้านเนี่ยเขาไม่เจอนะฮะ
ก็ต้องออกตามหากันนะฮะ
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจสพเมืองเชียงใหม่นะครับ

มีคนไปเจอน้องเอเสียชีวิตแล้วนะครับ
สวมชุดนักเรียนชุดเมื่อวานนี้ที่คนก่อเหตุอะ
ในจายกองคำมารับไปนั่นแหละนะฮะ
นอนคว่ำหน้าอยู่ในแอ่งน้ำแห่งหนึ่ง
ที่ตะมนต์น้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ห่างจากโรงเรียนสี่สิบกิโลเมตรนะครับ
ในสภาพลิ้นจุกปากที่คอมีรอยรัด แล้วห่างจากจุดที่เจอร่างน้องเอยี่สิบเมตร
มีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีขวดเบียร์ถูกวางทิ้งเอาไว้ด้วย
ตำรวจก็ติดตามหาตัวทันทีนะครับสำหรับนายจายนะฮะ
ถูกตำรวจสพนตองเนี่ยคุมตัวได้นะฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนที่เขาพยายามตามหาเด็กกัน
แต่ว่าเพิ่งมาเจอเด็กเนี่ยที่เสียชีวิตแล้วคือช่วงสายวันนี้นะครับ
คือในจายเมื่อวานนี้ตอนที่ถูกคุมตัวได้เนี่ย
เพราะว่าเขาไปดูกล้องวงจรปิดแล้วเห็นว่าขี่จักรยานยนต์มารับเด็กเนี่ยนะครับ
บอกว่าที่ทำลงไปเพราะว่ามีความแค้น
อ้างว่ามันเป็นความแค้นที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้าสาวของน้องเอบอกเลิกกับตน

บอกเลิกไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว ระหว่างนี้พยายามง้อขอคืนดี
แต่ถูกพี่สาวกับสามีของอดีตแฟนเนี่ยก็คือพ่อกับแม่ของน้องเอเนี่ยกีดกัน
อดีตแฟนของนายจายเนี่ยคือน้าของน้องเอเป็นน้องสาวของแม่
ในเอเนี่ยหาว่า พี่สาว กับ พี่เขยของแฟนเนี่ยกีดกัน
ไม่ให้แฟนเขาที่เลิกไปหนึ่งเดือนเนี่ยคืนดีกับเขา
เมื่อวานนี้แค้นนะตัดสินใจขี่จักรยานยนต์มารับน้องเอที่โรงเรียนตอนบ่ายสามนะครับ
แล้วก็เอาเด็กเนี่ยไปจุดที่เจอร่างช่วงสายวันนี้นี่แหละ
ในจายบอกว่าเมื่อวานนี้พอพาเด็กไปถึงจุดที่เจอร่างน้องเนี่ยนะครับ
ก็ใช้แขนเนี่ยรัดคอเด็ก แล้วก็ยกขึ้นมานะจนทำให้เด็กเนี่ยขาดอากาศหายใจ
แล้วก็เอาเด็กเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ในพงหญ้าที่มีแอ่งน้ำเพื่อที่จะอำพลางศพ
เราได้หลักฐานกล้องวงจรปิดเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะครับ
ในจายเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามเนี่ยนะครับเดินมาที่โรงเรียนที่น้องเรียนอยู่นะครับ
จากนั้นไม่นานก็กลับไปขึ้นจักรยานยนต์นะฮะ โดยที่มีน้องเอเนี่ยเดินตามไปขึ้นรถจักรยานยนต์ด้วย
แล้วในจายผู้ต้องหา ก็ให้เด็กนั่งด้านหน้านะฮะ
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์ออกจากโรงเรียนไป สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาที
โดยเลี้ยวขวาไปเนี่ยมันจะไปออกทางถนนใหญ่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่มุ่งหน้าไปทางอำเภอหางดง
แล้วก็ไปก่อเหตุ อายุเพิ่งห้าขวบเองนะฮะเด็กไม่รู้เรื่องอะไรหรอก

จะรักกันเลิกกันจะคืนดีไม่คืนดีใช่ไหม
ให้แค้นกันขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยเด็กไม่รู้เรื่องจริงนะ
หรือต่อให้ทำกับคนอื่นที่ไม่ใช่เด็กก็ไม่มีสิทธิ์อีกเหมือนกัน
ผู้ต้องหาเพื่อจะส่งไปที่พื้นที่เกิดเหตุสพเมืองเชียงใหม่ เป็นโรงพักท้องที่
ซึ่งผู้ปกครองของน้องเนี่ยนะฮะ
ก็ไปแจ้งความไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ

พยายามสอบถามว่าเออไปทำเด็กทำไม

เรามีปัญหาอะไรกับพ่อแม่เด็กไม่ค่อย

ล็อกข้างนี้เลยพี่

ได้เชิญคุณพ่อ

แล้วก็เจอกับญาติของ

นี่กอดกับคุณย่าของเด็กนะฮะ

พ่อของน้องเอบอกว่าเมื่อวานนี้
พ่อเนี่ยคลาดกับลูกชายแค่สิบนาทีนะฮะ คือไปถึงโรงเรียนเนี่ยครูบอกว่าเอ้า น้าเขยมารับ ค่ะโอ้โห
ไปแล้วนี่ นี่ไงเห็นไหม เออเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย คือแฟนแฟนของ น้าสาวของน้องเอไง คือเด็กก็รู้จักไงก็คุ้นหน้าค่าตาเด็กก็ไม่ได้มองว่าเอ้ยเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักเลย

โรงเรียนก็คิดว่าน้าเขยของเด็ก
เป็นญาติเด็กนี่ฮะครูบอกกับ
พ่อว่าน้าเขยมารับเด็กไปแล้วนี่ พ่อขอดูภาพกล้องวงจรปิด
ของโรงเรียนเลยนะฮะ เห็นว่าเอ้านี่คือในจาย แฟนเก่า ค่ะ
ของน้องสาวภรรยา คาดเดาได้เลยว่าในจายเนี่ย จะ
ต้องเอาลูกชายไปที่โรงงานที่อำเภอหางดงแน่เพราะว่ารู้ว่าเขามีถิ่นที่อยู่อยู่แถวนั้น
พ่อบอกขี่รถไปหาเลยนะฮะรออยู่จนหกโมงเย็นนะครับ
เจอในจายเนี่ยมาหาน้องชายที่ทำงานอยู่ที่โรงงานที่อำเภอหางดงจริง
ก็ถามว่ารับลูกเขาไปหรือเปล่านายจายปฏิเสธนะฮะ
แต่ตอนนั้นพ่อก็เห็นภาพในกล้องวงจรปิดแล้วไง อ่า ตอนนั้นพ่อบอกพ่อตัวสั่นมากนะฮะอ่า อ่า ค่ะ
ตัวในจายเนี่ยตัวสั่นมากดูสายตาเนี่ยล็อกแรกนะครับ
พ่อก็เลยพาขึ้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์แล้วขี่กลับมาที่โรงเรียน
พอมาถึงเนี่ยครูทุกคนยืนยันว่าคนที่มาพาน้องเอไปเนี่ยคือในจายนั่นแหละ
ก็เลยบอกตำรวจเนี่ยให้มาคุมตัวเอาไปสอบสวน แล้วสุดท้ายในจายเนี่ยก็สารภาพ
แต่ยังไม่เจอน้องเอจนมาเจอเมื่อช่วงสาย
คือคุณพ่อบอกว่าสันนิษฐานว่าในจายก่อเหตุแบบนี้เนี่ย
คงจะเป็นช่วงที่หลังจากรับลูกชายออกจากโรงเรียนไปเนี่ย
คือไม่ถึงสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนที่พ่อไล่ตามไปเนี่ย
อีกแค่ประมาณสัก สองสามชั่วโมงอะหลังจากที่มารับลูกชายไปอะ ค่ะ
ที่หน้าโรงงานพลาสติกแห่งหนึ่งนั่นเท่ากับว่าพอพาเด็กไปเนี่ยแล้วก่อเหตุเลย
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเจ็บแค้นที่ถูกพี่สาวกับพี่เขยของอดีตแฟนเนี่ยกีดกั้นความรัก ไม่ยอมให้เขาได้กลับมาคืนดีกัน นะ คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ทางคุณพ่อของน้องยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ แล้วยังไงก็ตามเนี่ยเด็กห้าขวบอะ

คือคุณจะมาลงอะไรที่เด็กถึงขั้นแบบฆ่ากันตายขนาดนี้พ่อเขาบอก

มันเป็นแฟนกับน้องสาวเมียผมคนนี้ครับ ครับผมประมาณนั้น
แต่ผมก็ไม่สนิทสนมอะไรมันเท่าไหร่ก็แบบว่าโอเคถ้าเป็นแฟนกับน้องสาวก็ดูแลกันดีรักกันนานๆนะ
เพราะผมก็รักแบบเป็นน้องสาวแท้ไงผมก็บอกว่าเออน้องสาวผมเนี่ยมันทำงานหนักไม่ค่อยได้
มึงก็เป็นผู้ชายก็หาเลี้ยงดูกันไปเรื่อยผมก็บอกแค่นี้ครับ
นอกจากนั้นผมก็ไม่ได้คุยแบบสนิทสนมเลยผมก็ไม่คิดเลยว่ามันจะทำแบบนี้ครับ
น่ารักดี ฉลาด เก่ง ครับผมเป็นคนที่ฉลาดเก่ง ครับ
ครับ ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการดีกว่านะครับครับผม
คุณย่าของน้องเอนะครับบอกว่าปกติแล้วที่โรงเรียนเนี่ย
หลานชายออกจากโรงเรียนได้เนี่ยมีแค่ย่านะ แล้วก็มี ลูกชายที่เป็นพ่อของน้องเอ ค่ะ
และอีกคนนึงก็คือ น้าสาว ที่เป็นน้องสาวของแม่ของน้องเอ เป็นอดีตแฟนของผู้ก่อเหตุ
มีสามคน ย่าบอกแจ้งโรงเรียนเอาไว้ว่ามีสามคนนี้เท่านั้นนะ ที่จะมารับเด็กออกจากโรงเรียนได้ ค่ะ
คนก่อเหตุเนี่ย มีนิสัยชอบขโมยเงินหลังจากเลิกกับน้าของน้องเอก็ย้ายออกจากห้องพักไปอยู่ที่อื่น
แต่ยังตามตื้อขอคืนดีไม่เลิกแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่คืนดีด้วย
คือเหมือนกับคุณย่าเขาก็ติดใจว่าเอาแล้วปล่อยเด็กไปกับในคนนี้ได้ยังไง
อาจจะบอกว่าเป็นน้าเขยหรือจะอดีตน้าเขยรู้ไม่รู้ว่าเลิกกันไม่เลิกกันก็แล้วแต่
แต่เขาไม่ได้แจ้งเอาไว้ว่าเป็นหนึ่งในสาม ที่จะรับเด็กออกไปได้ ที่จะให้มารับ อืม
คือที่ครูยอมปล่อยหลานชายออกไปกับนายจายเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่นายจายยังคบหาอยู่กับน้าของเด็กเนี่ย
เวลาน้าของเด็กมารับหลานที่โรงเรียนเนี่ยในจายจะมาด้วย ตัวเด็กเองก็รู้จักกับนายจาย
ก็สนิทสนมก็ตามภาษาเด็กใช่ไหมฮะทีนี้ครูก็เลยอาจจะคิดว่าเห็นในใจมาคนเดียวก็คิดว่า
เมื่อก่อนเขาเคยมากับน้าของเด็ก ก็เลยปล่อยเด็กไป
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะคุณย่าบอกว่าอยากให้ในจายเนี่ยถูกลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตนะครับ
หรือไม่ก็ต้องให้อยู่แบบทุกข์ทรมานที่สุดเหมือนกับที่ทำกับหลานชาย
อย่าให้ออกมาง่ายนะให้ตายแบบทรมานในคุกไปเลยก็ได้อันนี้คุณย่าบอก
เราได้คุยกับน้องชายของในจายนะฮะน้องชายของคนก่อเหตุ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้พี่ชายมายืมจักรยานยนต์ของเขาไปจากห้องพัก
แรงงานต่างด้าวในจายก็เป็นชาวไทยใหญ่นะจนมารู้ข่าวช่วงเย็น
ว่าพี่ชายเนี่ยไปก่อเหตุฆ่าเด็กแล้วเอาเด็กไปทิ้งน้ำ
ซึ่งเขาก็แปลกใจว่าทำไมพี่ชายกล้าทำขนาดนี้
เพราะปกติแล้วเนี่ยตอนที่ยังคบหาอยู่กับน้าของเด็กเนี่ยพี่รักเด็กคนนี้มาก
ไปรับไปส่งที่โรงเรียนตลอด แล้วที่ผ่านมาพี่ชายมักจะบ่น
ว่าถูกพ่อของเด็กเนี่ยด่าแบบหยาบคายเชื่อว่านี่อาจจะเป็นเหตุจูงใจหรือเปล่า
ที่ทำให้เจ็บแค้นแล้วก็มาลงกับเด็ก
เขามีปัญหาเรื่องเรื่องของตั้งแต่แฟนมันนี่เนาะที่เลิกกันไป
แล้วอยากกลับมาคบกันคืนแล้วก็มันทำวิธีนี้หรือเปล่าไม่รู้ด้วย
แล้วทำไมเขาไปลงกับเด็กพอทราบไหม
ผมก็ไม่รู้ที่ผ่านมาก็เห็นแฟนเขาบอกว่า
มันไปรับไปส่งตลอดในทุกวัน

ผมว่าไม่คิดนะพี่ว่ามันจะไปทำอย่างนี้เนอะ

คือพรากผู้เยาว์นะฮะแล้วก็ฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ยอมปริปาก
ให้ปากคำอะไรเพิ่มเติมนอกจากมูลเหตุจูงใจ
อย่างที่บอกกับพนักงานสอบสวนเบื้องต้นเลยนะฮะ ค่ะ

โอ้โหมันมันโหดร้ายมากนะ

ไม่สามารถทำความเข้าใจเขาได้จริงนะคะว่า
ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมเลือกทำแบบนี้แล้วทำไมถึงทำได้ขนาดนี้